ไม่น่าจะรอด เทพขวาสาวอสิ
ด้วยที่เด็ดเป็น จุดเกิดแน่

ที่สามขาเข้า
ทม ก่อนถึงเกิดมา

ได้แต่ในรถวันนี้วันที่ห้าพัง มีใครเห็นเหตุการณ์ป่ะ?